ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ช่วยมาเป็นแม่สีเรือน
ช่วยมาเยี่ยมเยือน
ห้องนอนคนจน
เพลงที่สอง มูลค่าสองหมื่นบาท
คุณเพิ่มภูมิร้อง

ได้ครับ
ร้องได้ให้ล้าน
ไม่ซ้ำกับตอนแรกด้วย ไม่ซ้ำ ไม่ซ้ำ แล้วหนูคิดว่านึกว่าขับรถขึ้นเชียง
ใหม่แล้วเจอตำรวจกำลังโบกจราจรอยู่ โอ้ยความสุขนี่เป็นพลังด้านบวก
ที่ดีจริงเลยนะปกติดาวนี้เขาเรียบร้อยนะแต่ว่าวันนี้พ่อเขาร้องเพลงได้เขาเลยดีใจนี่แหละ ปกติไม่ใช่อย่างนั้น

เพราะว่าพี่เป๊กกำลังจะประกาศบอกว่า
ตอนนี้คุณพ่อของดาวได้แล้วสองหมื่น
เพลง ห้องนอนคนจนนะครับ
ศิลปินสายันสัญญานะครับ

ได้ทั้งของคุณยอดรักได้
คุณสายันเลยนะครับคุณเพิ่มภูมิมาถึงเพลงที่สามกันเลยนะครับ
เพลงที่สามนี้มีมูลค่าสี่หมื่นบาท ถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่สามมาเลยครับ

พี่เคยร้องไหมคะ
เพลงนี้ก็

อดีตนะคะพี่เคยร้องไหมคะ พูดนาน

อยู่ด้วยกันแล้วก็ผมร้องแล้วเขาเคยโกรธ
แล้วบอกว่าไม่อยากให้ร้องเพลงนี้
ตอนแรกเพลงแรกพี่บอกนานปีก่อน

ครับยิ่งกว่าปีโป้อีก
คุณเพิ่มภูมิครับตอนนี้มีอยู่แน่นะครับ
เงินทุนเอาไปใช้สู้ชีวิตนะฮะสองหมื่นบาท

แต่ถ้าจะสู้ต่อทิ้งสองหมื่นไว้จะมารับสี่หมื่น
แต่ถ้าพลาดสองหมื่นเหลือหนึ่งหมื่นบาท
จะสู้หรือจะหยุด

มาลูกทุ่งร้องได้ให้ล้านสู้ชีวิตทั้งทีต้องสู้ครับ

เอาละ ต่อกันเลย
ถ้าสู้แล้วตอนนี้ยังเหลืออยู่ครบถ้วน
ทั้งสามแผ่นป้ายที่คุณเพิ่มภูมิจะมีสิทธิ์เลือกนะครับ

จะใช้หรือไม่ใช้
ไม่ใช้

แม่เหมือนเหมือนดูหนังเรื่องเดิมตลอด

เพลงนี้ที่ผมรู้สึกว่าเนื้อนี่มันยังยังอยู่แล้ว
เราทวนดูในความคิดเรานะ

ตอนนี้มาถึงจุดนี้อีกแล้วนะฮะ

ครับชัดถ้อยชัดคำจนกว่าดนตรีจะหยุดแล้วสี่หมื่นบาทจะเป็นของคุณเพิ่มภูมิ
ครับ พร้อมนะครับพร้อมครับอ่าถ้าพร้อมแล้วมาดูกันเลยครับ
เพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สามเพลง
มาครับขอให้โชคดีมีสมาธิทำให้ได้ค่ะพี่
ไม่ได้เนาะ
ไม่มีเวลาไปหา
ป่านนี้คงคอยเหงาง้อยใจลอยคอยหา
น้องจงเข้าใจ พี่ไม่ค่อยมีเวลา
อยากจะไปหาแต่ว่าเวลาไม่มี
นั่งครวนรำพึงคิดถึงเมียน้อย
ใช่ทิ้งให้คอย

พี่น้อยคนดี การงานที่ทำวันว่างไม่เคยจะมี
ใช่พี่หลบหนี ไปมีเมียอื่นมาแทน
วันอาทิตย์ ออฟฟิศพี่ปิดตีสอง
วันจันทร์พี่ต้องตามท่านรองไปที่บางแสน
อังคารวันพุธวันพฤหัสมีนัดผู้แทน
วันศุกร์อยู่กำแพงแสน วันเสาร์ผู้แทนประชุมสภา
โปรดจงปราณีพี่เถิดเมียน้อย
ให้น้องจงคอย ไม่นานพี่จะมาหา
แม้นยามว่างงานจะมันมาเยี่ยม
การดา หากมีเวลา จะมาหอมแก้ม ทุกคืน
ถึงวันเสาร์นี่ไม่มีวันหยุด เออขยันจริงๆเพราะคุณเอ้ย ก็ คนที่จะร้อง

ดี แต่เพลงนี้ได้ แต่งดีแล้วก็
อย่างรูปหล่อเลยนะคุณเพิ่มภูมิ
เพลงผ่านไปรับสี่หมื่นตัวช่วย

เพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท
คุณเพิ่มภูมิร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

มูลค่า สี่หมื่นบาท

คุณเพิ่มพูน ร้องได้ครับ ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน เต้นจนหัวหลุด ร้องได้ครับ เต้นจนหัวหลุดดีใจ
ชื่นใจ ร้องได้แบบนี้รับแล้วสี่หมื่น ครับ สี่หมื่นบาทครับ นายแน่มาก ใช่
แกมีโรคประจำตัวอยู่ฮะ ใครคะ ภรรยาหรือลูกสาว

ฮะ เต้นเยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดาว ดาว

ไม่รู้มีเวลาหรือเปล่าแต่เพลงก็บอกว่าไม่มีเวลาไปหาเมียน้อย
จากคุณยอดรักสลักใจนั่นเองนะครับ
ก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่ นิยมชมชอบชอบร้องกันตามคาเฟ่นะฮะ
เก่งมาก สุดยอดจริงนะครับผ่านมาได้นะฮะ
คุณพี่เพิ่มภูมิพวกเราเนี่ยก็ดีใจแต่เราเป็นคนนอก
แต่ว่าคนในบ้านพี่ก็ดีใจดีใจเห็นแล้วก็ชื่นใจ
นี้คุณเพิ่มภูมิบอกอยากเห็นภรรยายิ้มวันนี้ยิ้ม นี่ยิ้มเลยอะนะ
ผมเพิ่งเห็นเขายิ้มจริงด้วย จริงตาบวมปูดหมดแต่ก็ยิ้มอย่างมีความสุข
ช่วงเวลาของเราคนเรามีทั้งสุขและทุกข์ครับ
ไม่มีใครมีด้านทุกข์หรือว่าสุขเพียงด้านเดียวตลอดไป
ค่ะ นะฮะวันนี้คุณเพิ่มภูมิทำให้ทุกคนในครอบครัวมีความสุข
ทำให้เห็นถึงท่าเต้นของลูกสาวซึ่งคุณพระภูมิไม่เคยเห็นมาเลย
ถ้าไม่ได้มาออกรายการเราไม่มีสิทธิ์เห็นนะคุณภาคภูมิ ใช่
พอแล้วหนูกดดันมากเลยในการที่คุณพี่เพิ่มภูมิเล่นเกม
จนทำรายการต่อไปไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วอีกอย่างหนึ่งคุณป๋าหนูต้องขอยุติ
แต่เพียงเท่านี้วันนี้เพราะว่าหนูต้องไปฝึกซ้อมท่าเต้นมาเอาชนะลูกสาวพี่เพิ่มพูนด้วย
นี่รู้สึกแบบไม่ได้เต้นนานเฮ้ยพอเต้นโอ้โหอายุเยอะเหมือนกันเราห่อแพกเลยอะ
หมายคุณเพิ่มภูมินะครับเพลงที่สิบนะครับมาดูมาเป็นกำลังใจกันต่อนะครับ
สำหรับคุณเพิ่มภูมิว่าเขาจะไปได้ถึงฝันจะไปได้ถึงเพลงที่สิบรับหนึ่งล้านบาท
เขาบอกแล้วต้องการหกแสนบาทแต่ว่าหกแสนบาทไม่มีเรามีห้าแสนในเพลงที่
และ๑ล้านบาทในเพลงที่สิบเพราะฉะนั้นต้องทำได้ถึงเพลงที่สิบ
วันนี้ทำไปได้ทั้งหมดนะฮะสามเพลงสี่หมื่นบาท
เหลืออีกเจ็ดเพลงเท่านั้นนะคะกลับไปทบทวนมาเยอะ
เป็นกำลังใจให้กับคุณเพิ่มภูมิในคราวต่อไปนะครับสำหรับร้องได้ให้ล้านนะครับ
ลูกทุ่งสู้ชีวิตทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์บ่ายโมงตรงนะครับทางไทยรัฐทีวีช่อง
วันนี้พวกเราทุกคนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ

อย่าให้เขาว่าเราเกิดมาเพื่อหายใจ

เราเกิดมาเพื่อสู้แล้วต้องสู้ให้ถึงที่สุดครับ

นี่

ขอให้ช่วย

ริง คุณ
เพิ่มภูมิร้อง